ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปคนต่อไปค่ะ
บอกได้เลยว่าเสียงของเธอฟังแล้ว
โอ้โห ภัยร้อเหลือเกินค่ะ
น้องไข่มุกรุ่งรัฐ
สวัสดีค่ะ
สาวน้อยเสียงหวานของพี่นะ
หน้าตาสดใสเสียงก็สดใสด้วย

แล้วก็เดาอยู่หน้าทีวีค่ะ

หนูว่าเอาแค่ สองพัน ก่อนดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว

เราต้องร้อนเงินเยอะกว่านั้นอีกนิดนึง

ไม่แน่นะเงินแสนอาจจะเป็นของไข่มุกก็ได้
รับรองข้อที่แปดไม่ไกลเกินเอื้อม

ถ้าพร้อมแล้วเปิดใจต้อนรับ
ตัวช่วยที่แสนหล่อของเราเลยค่ะ

สวัสดีครับ

ไข่เยอะม้าไข่เยอะม้าค่ะ

ครับผม นึกว่า ไข่ ค่ะ สามไข่ พอดี

เฮ้ยทำไมไปว่าอย่างนั้นน่ะ

งค่ะ ชื่อเพลงหนูชื่อว่ายายโง่เอ๋ย

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ เกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิด

ตัวซะก่อน วันนี้เพื่อนเก่าจะมาเยี่ยม

นี่เพื่อนผมมาผมยังไม่คุยเลย ใครอะ

เฮ้ย

ใครนี่ใคร

ไปฟังที่ไหนมาเนี่ย เอ้าไม่เคยฟังเหรอ ใช่เปล่า

ซิงเกิ้ลใหม่ของไข่มุก

ขอเนื้ออีกทีขอเนื้อชัดๆดิ ยังโง่เอ้ย มัน จะชัด ก็ใช่ ไง มาชัดตอนจบนี่เอง จะมาขอเนื้อ ชัดๆอะไรดูดไปหมดแล้ว

นี่ยืนกันสามคนเหมือนพ่อแม่ลูกนะ
อย่าไปพูดอย่างนั้นทีหลังเขาก็ไม่กล้ามาหรอก
บอกเขาเป็นแม่ไข่มุกอะ หมาย

เพราะเพื่อนฉันไม่ธรรมดาเป็นถึงท่านหลอด

ตั้งแต่เด็กๆแล้วท่านหลอดนี่
แล้วท่านหลอกเขาซ่อนเงินเหมือนน้าไหม ไอ้นั่น
รียนไม่ถึงกู อะ เฮ้ยเนี่ยรถจอดแล้วมาแล้ว เฮ้ยโอ้ โห ทำทำอะไรฮะ โอ้บริการบริการ

อะไร

เดี๋ยว เดี๋ยว

เออ พวกมึงอะออกไปเลย ไม่ใครฮะ

รู้ไหมฮะเขาพูดอะไร ผมก็ไม่รู้ฮะ ไม่รู้

จะมาซื้ออะไรก็ซื้อๆแล้วรีบไปครับคุณ

ฮะเนี่ยเพื่อนนคร

นี่สภาพหน้านอนแต่ของหลอนมาก
ใช่ไหมนอนแถวของหลอดบ้านเราอะ ขายรีโมทมือสองปะเนี่ย ของฮะ ของ หลอด คุณพูดว่าของหลอด พูดพูดว่า
ของรอใช่ไหม ของรอดใช่ไหม สำเนียงฟังสำเนียงฟังสำเนียง
คุณคนที่ไหนอะ เป็นรอ

กฤษ มาจากอังกฤษ อยู่รัฐ เอาแล้วได้ทายกันเนี่ยเอ้ย อะไรนะ รัฐ ลิง สับ
กัง ลิงอะไรวะ ลิง ลิงคอน Oh, yeah, yeah, yeah. ลิง
คอน เอ้า นี่หูอย่างนี้ยังทายถูกอีกเหรอ เก่งมากเลยอะบอล ลิงคอน อ๋ออยู่รัฐ ลิงคอน Yeah. อ๋ออยู่ลิงคอน ตลอด
เป็นตลอดแล้วก็พ่อผอม พ่อผอม พ่อนะ ไม่กินข้าวเยอะ เออ อันนี้เคยเล่นมาก่อน

พ่อผอมเนี่ย เป็นเบา เป็นเบาหวาน
หวานใช่ไหม ไปหาหมอดูสิ คุณพ่อหนูเนี่ย คุณพ่อ อ๋อ พ่อ
มึงอะเหรอ อ๋อหลอดเหมือนกัน ก็เป็นหลอด พ่อก็เป็น

หอเกษม เอาชอบมุกตัวเองชอบมุกตัวเองนะ เนี่ย เนี่ยดูดิชอบมุกตัว เองนะเนี่ยอ๋อ นอน นอน ไม่ฟื้นเลย อ้าวแล้ว ไม่เอาถุงขยะมาด้วยเหรอ ไปเจอขวดพลาสติก เออ นี่คุณมองผมเป็นคนสกปรกโดยที่คุณมองไม่เห็นความสะอาดสะอ้านผมเลยใช่ไหม ไม่ได้มองเป็นคนสกปรก มองว่าโสโครก มองยังไง นี่ผมแบรนด์เนมทั้งตัวนะ เสื้อยี่ห้ออะไรอะ
เขาเดินแนวนี้เหรอบอลซิก้าปีนี้

เฮ้ย ใส่คนละข้างคนละยี่ห้อ
ละเสื้อเชิ้ตละกางเกง กางเกงยีน รองเท้า กางเกงใน เย็น ยีนดำ ผ้าใบ ไม่ได้ใส่มา ลูกค้าร้านเรานี่ไฮ

ผ้าแบรนด์เนมทั้งตัวเลยเฮ้ยว่าแต่เขาทั้งสองคนจะมาซื้ออะไร
พร้อมกับคำถามข้อแรกของคุณไข่มุกจะเป็นอะไร
ช่วงหน้าสนุกแน่นอน